ว่าทำไมถึงขายผลิตภัณฑ์แบบนี้
กันว่า ในเรื่องที่เกิดขึ้นนี้
แต่คนที่โดนกระทำอย่างพวกเราไม่รู้ว่าต้องทำยังไง

และซื้อด้วยความเชื่อมั่นบางอย่างติดตัวเรา

อันนี้มันคือเราถ้ามันเกิดขึ้นเราคงเสียใจมาก
เราคือเลยอยากจะบอกทุกคนว่าเราไม่เกี่ยวข้อง
และถ้าใครคิดจะซื้อหรือเห็น ad โฆษณานี้

ว่ามันมีหลายข้อสังเกตนอกจากการจะไดคัตมา วันศุกร์ที่ผ่านมานะครับได้มี Facebook นะครับ account หนึ่ง
นะครับ ครับก็จะเป็นในชื่อนี้นะครับได้โพสต์ข้อความนะครับที่เกี่ยวข้องกับการขายผลิตภัณฑ์ในการลดน้ำหนักนะครับซึ่ง
มีการใช้คำพูดยืนยัน
โดยแอบอ้างรูปไม่ทราบว่าจริงหรือไม่
รูปของผู้ที่ลดน้ำหนักนะครับ แล้วก็กล่าวอ้างว่าเป็นชื่อของผมและเป็นผลิตภัณฑ์ของผมนะครับ
เป็นการย้ำความมั่นใจให้กับตัวเอง นะครับ อืม
รวมไปถึงว่ามีทั้งเพื่อนฝูงของเรานะครับที่ หลงเชื่อ
นะครับ แล้วก็ได้ซื้อสินค้าที่ไปจริงนะ
แล้วก็ส่งข้อความมาสอบถามว่าเป็นเรื่องจริงหรือไม่นะครับ
ก็แสดงว่ามีการซื้อขายได้จริงนะครับ

มีการเกี่ยวข้องกับผลิตภัณฑ์นี้ ก็จะ เห็น อย่างชัดเจนเลยนะครับว่ามีการตัดต่อเกิดขึ้นมา ถือให้
นะครับหลายท่านอาจจะเกิดความสงสัยว่าลักษณะเป็นยังไงนะครับ
ก็จะเห็นได้ว่าเป็นภาพเดียวกันที่เกิดการตัด
อย่างภาพนี้นะครับก็มีการใช้รูปต้นฉบับที่เป็นภาพภายในคลินิกส่วนตัว
นะครับนำมาตัดต่อเอาผลิตภัณฑ์ไปตั้งอยู่บนโต๊ะนะครับ
ดูแล้วก็มีลักษณะการทำงานที่ค่อนข้างมืออาชีพมีการใส่เงา
ด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าว่าแต่บางท่านอาจจะรู้สึกว่า
ทำไมถึงหลงเชื่อดูเป็นภาพตัดต่อที่ชัดเจน แต่ขอยืนยันจริงๆว่ามีหลายท่านที่เป็นผู้เสียหาย แล้วก็บางท่านเนี่ยเป็นผู้สูงอายุด้วยที่สายตาก็ไม่ดี
เราก็เลยลงตักเตือนก่อนนะครับ
ที่หลายๆท่านบอกว่าไปตักเตือนทำไมเนี่ย

คือทั้งเตือนผู้ทำด้วย แล้วก็เตือนผู้ที่จะซื้อด้วยนะครับ
พอเราลงตักเตือนไปแล้วเนี่ยก็ไม่ได้มีความรู้สึกว่าเขา

เพราะว่ามีการผลิตลูกใหม่อย่างต่อเนื่องนะครับ
แล้วก็ยังถึงขั้นว่าพอผมส่ง report นะครับ
ผมก็รู้สึกว่าอาจจะเป็นลักษณะของ
กลัวที่สุดคือมิจฉาชีพที่เป็นมืออาชีพนะครับ

นะครับว่าทำไมถึงขายผลิตภัณฑ์ประเภทนี้
มีทั้งตำหนินะครับ มีทั้งสอบถาม มีทั้งติดต่ออยากขอซื้อ

สื่อไปยังกลุ่มประชาชนให้ทราบข้อเท็จจริงเพื่อ
ได้ไม่ ตกเป็นเหยื่อของกลุ่ม

คือตอนแรกเนี่ยก่อนที่จะมาเป็นลูกของพี่โอ๊คเนี่ยเพื่อนปอหลาย ๆ คน
ตอนแรกเป็นลูกพี่นักข่าวเพื่อนปอที่เป็นนักข่าว
ที่เป็นภาพจริงๆเรานั่งอ่านข่าวแล้วข้างหลังเป็นโลโก้ช่องอะค่ะ

เอาเป็น product ถุงข้าวแต่นของเขาเนี่ยมาวาง

แล้วก็บอกมันดีจริงๆแล้วเป็นท่านักข่าวยกนิ้วอะ

เราก็รู้สึกว่าแบบ พีคมากนะ
และที่พีคมากกว่าคือมันมีคนเชื่อ

เพราะว่ามีคน
จากนี้มีอาหารจึงจากที่เทียมมีขนาด๑๕ลิงนี้
ห้องนี้ห้องซ้าย ห้องซ้ายครับ
ซ้ายครับ

เหตุเมื่อไหร่ครับ
เพราะในส่วนนี้ของเราเนี่ย